ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นดราม่าค่อนข้างเยอะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพี่สื่อมวลชนมาเจอกันอีกครั้ง

สามารถยืนให้สัมภาษณ์คู่กันได้แล้วนะจ๊ะ
หลังจากคู่จิ้นสุดเช้าอินดี้วาวาปฏิเสธการให้
สัมภาษณ์คู่กันในงานอีเวนท์ที่แล้วค่ะแล้วก็ตามมาติดๆเลยนะกระแสต่างๆอีกเพียบค่ะล่าสุดอย่างที่ดิฉันบอกไปพร้อมแล้วจะมายืนคู่กันให้สื่อมวลชนจ่อไมค์ถามประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ซึ่งทั้งคู่ยืนยันนะคะว่าความสัมพันธ์ของเขากับอินดี้เนี่ยยังเหมือนเดิม
ส่วนใครจะแสดงความคิดเห็นแบบไหนวาวาบอกเลยว่าขอบายจ้ะไม่เสพดราม่าใดๆทั้งสิ้น
เช่นเดียวกันกับหนุ่มอินดี้ก็ขอเดินหน้าทำความเข้าใจกับแฟนคลับบ้านคู่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยยังคงรักทั้งอินดี้แล้วก็วาวาวอยู่
อันนี้ก็ยังโล่งใจไปนะคะคุณค่ะ